ส่วนเหตุการณ์นี้ที่กำแพงเพชรก็หนักค่ะในกรุงวัยสี่สิบหกปี
ถูกทำร้ายร่างกายฝ่ายที่ทำร้ายร่างกายเป็นกำนัน
แล้วก็มีพวกด้วยนะคะหนักขนาดไหนปอดแตกหัวเละ
หน้าถูกปืนตบเย็บไปยี่สิบกว่าเข็ม ไปดูเหตุการณ์ค่ะ โอ้โห
ไม่ไหวกันแล้ว
พอเถอะคนเมาคนเมา คนเมา คนเมาพี่ คนเมา ถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
คนเมาพี่ไปเลย มาเลย
มันดิ
คนเจ็บคือในกรุงอายุสี่สิบหกปีนะคะถูกทำร้ายจนสลบอะค่ะ
อย่างที่มิ้วบอกว่าอาการเขาหนักนะคะปอดแตกหัวเละเลย
หน้าเนี่ยถูกปืนตบจนแตกยับเย็บไปยี่สิบกว่าเข็ม
ตาสองข้างบวมจนปิดเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็น
สิบสี่ เมษายน หน้าบ้านกำนันในพื้นที่ตำบลวังตะแบกอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
วันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับพี่สาวของคนเจ็บค่ะ
พี่สาวเล่าว่าน้องชายถูกในดงคำเผือกซึ่งเป็นกำนันในพื้นที่กับพวกรวมแล้วสามคนรุมทำร้าย
ในคลิปจะเห็นว่าน้องชายถูกรุมทำร้ายจนล้มไปกับพื้นยังโดนเตะซ้ำยังโดนกระทืบซ้ำจนสลบคาที่
กำนันเอาปืนตบหน้าจนแตกยับแล้วเอาปืนเหมือนกับว่ายิงขู่ด้วยอะค่ะ
คุณผู้ชมขออนุญาตให้ดูหน้าคนเจ็บนิดนึงนะคะ
แล้วหลังเกิดเหตุกำนันกับพวกเนี่ยโพสต์ข้อความท้าทายอีกด้วยค่ะ
เพื่อนของคนเจ็บก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้
กรุงกับคู่กรณีมีปัญหากันมาก่อนในวัด
ตอนนั้นเพื่อนเพื่อนก็ช่วยกันห้ามแล้วก็พาในกรุงคนเจ็บอะค่ะ
กลับมากินเหล้ากันที่บ้านเพื่อนจนถึงเย็นก็พาในกรุงไปส่งบ้าน
แต่คุณผู้ชมคะบ้านในกรุงอยู่ใกล้กับบ้านกำนัน คือกว่าจะไปถึงบ้านในกรุงต้องผ่านหน้าบ้านกำนันก่อนนะคะ
เพื่อนบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งในกรุง
กำนันถือเก้าอี้มา ยืน ขวางเลย จะเอาเก้าอี้ฟาด นี่นี่คุณช่วยทางนั้นใช่ไหม
เพื่อนบอกก็ห้ามเอาไว้ห้ามแต่ไม่มีใครฟังนะ
กรุงเนี่ยโดนรุมทำร้ายไปแล้วกำนันยิงปืนลงดินเพื่อขู่ด้วย
เพื่อนคนนี้ก็รีบพาในกรุงกลับไปส่งบ้าน
แต่มันไม่จบแค่นี้ค่ะเพื่อนบอกว่ามารู้อีกทีคือ
กรุงย้อนกลับไปหากำนันถึงบ้านกำนันอีกรอบนึง
โดนรุมทำร้ายซ้ำจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
กันอยู่หน้าบ้านเขาบ้านกำนันนะนะ แล้วก็ออกมาขวาง กำนันครับ ก็ถือเก้าอี้เก้าอี้ออกมาตัวนะ เตรียมจะฟาดผมก็จอดรถแล้วผมไปห้ามเขาเขาไม่ฟัง ใครขวางครับ ถืออะไรออกมามั่ง อ่ามา ขวางไว้คุณผู้ชมคะแต่เพื่อความเป็นธรรมนะคะทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับกำนันด้วยนะคะกำนันดงเป็นกำนันตำบลวังตะแบกอะค่ะ
กำนันบอกว่ากำนันกับหลานไปเที่ยวที่จุดเกิดเหตุ
หลานพาแฟนไปทำความรู้จักกับเพื่อน
แต่โดนคู่กรณีที่อยู่บนรถกระบะเตะเข้าที่หน้า
กำนันบอกผมมาไปห้ามก็เลยทะเลาะกัน
สุดท้ายไม่อยากมีเรื่องชวนหลานกลับบ้าน
แต่คู่กรณีจะตามมา
ในมือเนี่ยถือถุงน้ำแข็งเหล้าโซดา

กำนันบอกโมโหก็เลยต่อยกัน

ซึ่งก็หมายถึงในกรุงอะนะคะแต่ในกรุงไม่จบ
ย้อนกลับมาหาที่บ้านกำนันอีกรอบนึง

กำนันบอกว่า ผมไม่ได้ร่วมทำร้าย

ไม่ได้ยิงปืนลงดินไม่ได้เอาปืนตบในกรุงด้วย
เอาลองฟังเสียงกำนันดูหน่อย

อ่ามึงอะไรถึงลอกกูตัวตัวอันนี้ก็บอกเอ้า

กำนันอย่าไปยุ่งปล่อยมันพี่สาวเขานะ มันไม่
ให้มันต่อยตัวตัวไปเลยมันงั้นมันไม่จบ
แล้วแต่มึงนะไอ้คนที่ตีกันก็บอก

แล้วก็แต่ไอ้เจ้านั้นก็ไม่รู้เป็นอะไร
อะไรกับไอ้โดงไอ้โดงจริงผมไม่มีเรื่องมันไม่เคยมีเรื่อง
ส่วนเรื่องทางคดีนะคะตำรวจบอกว่าก็ได้รับแจ้งความเอาไว้แล้วค่ะ
ตอนนี้รอใบรับรองแพทย์นะคะว่าในกรุงอาการสาหัสหรือไม่
เมื่อได้ใบรับรองแพทย์มาแล้วก็จะแจ้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีกับกำนันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ในกรุงยังอาการไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
ยังต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพราะว่าอาการหนักมากเลยค่ะ